ไม่ได้อยากให้เกิดไม่ได้อยากให้เห็นก็เรื่องของการออกมาชุมนุม
พอเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีกลุ่มเคลื่อนไหว
เริ่มมีการประกาศนัดรวมตัวกันตั้งแต่สี่โมงเย็นที่ผ่านมา
จนทำให้แฮสแท็กนะฮะก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
จากกรณีที่มันเกิดขึ้นเป็นมติของกรกตที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อสักครู่
แล้วก็มีนักกิจกรรมเริ่มนัดแสดงจุดยืนกันทั่วไทย
เริ่มจากที่กลุ่มโคราชมูฟเมนต์ครับนัดรวมตัวกันเนี่ยฮะอีก สองสาม นาที

นัดเจอกันที่ลานย่าโมครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าต้องการจะออกมาปักหลักสู้เคียงข้างประชาธิปไตย
ไม่เอาพระเด็จการไม่มีแก่นำนะ
เอาป้ายที่อยากจะสื่อสารมาบอกสังคมออกมาด้วยว่า
พวกเราชาวโคราชต้องการประชาธิปไตย
นะครับเดี๋ยวคงจะมีภาพบรรยากาศเกิดขึ้น
ท่านภูมิกับสพเมืองนครราชศรีมาก็บอกว่า
จากข่าวที่มีการโพสต์แบบนั้นก็เลยสั่งการให้ตำรวจ

กว่าสามสิบนายต้องออกไปดูแลความเรียบร้อยความสงบ
ที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุระนารีครับ

แล้วไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น

ได้ประกาศเอาไว้บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะฮะก็เนี่ยสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
มาร่วมกันรวมพลังครับไม่เห็นด้วยกับกรกตครับ
ให้ไปที่อนุสาวรีรัฐธรรมนูลสารกลางหลังเก่าของจังหวัดสุรินทร์ครับ
ขณะที่กลุ่มพิราบขาวนัดม็อบลำปางเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้เป็นต้นไป
ที่ลานห้าแยกหอนาฬิกาประชาคมมชเชียงใหม่ก็มีการโพสต์แบบนี้
เกียมรองเท้าผ้าใบหมวกร่มเสื้อกันฝนให้พร้อมรอฟังสัญญาณอืม
นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มคบเพลิงนัดตอนหกโมงเย็นที่หน้าคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังครับที่อุบล
มีอีกหนึ่งกลุ่มครับเป็นกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนพักเก้าไกลของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นี่ล่าสุดมีการขึ้นป้ายเลยครับ นะขึ้นป้ายอยู่ที่สะพานลอยข้ามถนนแจ้งสนิทข้างกับมหาวิทยาลัยที่อุบลนะฮะ
อุบลราชธานีนะเรียกร้องให้เคารพมติของประชาชน
ให้ลงคะแนนเลือกนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
แล้วก็แฮสแท็กคนอุบลไม่ทนพระเด็จการนะครับ
ทางด้านของนายอานนท์นำพาบ้างคุณผู้ชมครับนะทนายความสิทธิมนุษยชน
เคลื่อนไหวทางการเมืองก็มีการโพสต์เหมือนกันเป็นข้อความกระดาษเขียนด้วยลายมือ
บอกว่าการต่อสู้ที่ปลายทางไม่รู้จะแพ้หรือชนะ
แต่การถูกหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้
การตอบโต้ต่ออำนาจที่คอยทำลายประชาธิปไตยมีความจำเป็นต้องก่อเกิด
ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรก็ให้รู้ว่าการต่อสู้ได้เริ่มต้นแล้วแล้วก็มีการนัด
ชุมนุมกัน สิบแปดนาฬิกาที่หน้าหอศิลป์กรุงเทพเป็นต้นไป
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกลุ่มนักทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ก็ต้องจับตารอดูความเคลื่อนไหวต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ และที่ใช่ครับ